เต็มจนได้รับบาดเจ็บเนี่ยคุณผู้ชมล่าสุดนะคะ
คนขับรถบรรทุกเนี่ยเข้ามาโอ้โห นี่ดีนะลูกเขาไม่เป็นอะไรอะ
อุ้มลูกอยู่ รอดหวุดหวิดอะค่ะคือล่าสุดเนี่ย
คนขับรถบรรทุกคันต้นเหตุเนี่ยมามอบตัวแล้ว
เขาบอกเขาไม่รู้จริงไม่รู้เลยว่าแผ่นเหล็กที่ว่า
มันหลุดไปตอนไหนแล้วมันไปกระเด็นโดนคันข้างหลังอย่างไรนะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะนายศรีประทายคำเนรคนขับรถบรรทุกคันนี้
เขาก็มามอบตัวกับที่สถานีตำรวจภูทร ตำบลบางพลีน้อยนะคะ
มาพร้อมกับตัวแทนบริษัทรถบรรทุกให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

นายศรีประไทยก็ขับรถบรรทุกสีฟ้าคันเกิดเหตุเนี่ยค่ะ

เล่าให้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีฟังบอกว่า
จากจังหวัดระยองจะไปส่งแล้วก็ไปรับของ
ตลอดทั้งวันก็ขับรถตามปกติค่ะคือชีวิตส่วนใหญ่อยู่บนรถอะเนาะ
ก็ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่าไอ้แผ่นเหล็กขนาดหนักหกกิโลกรัมเนี่ย
มันหลุดออกมาจากรถตอนไหนรู้ตัวอีกทีนึงก็ตอนเย็นแล้วค่ะ
คือจะไปรับของแล้วก็เลยเห็นว่าเอ๊ะเหล็กมันหายไปนี่นะ
แต่ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ามันหายไปตอนไหนแล้วมันหลุดไปเมื่อไหร่
วันต่อมาค่ะเพื่อนที่ทำงานของตัวเองเห็นคลิปเห็นข่าวในทีวีก็เลยเอามาให้ดู
เขาดูไปก็เอ๊ะเพื่อนบอกคุ้นว่ามันเหมือนรถบริษัทเลยอะ
พอเข้าไปดูปุ๊บตกใจมาก
จะรู้ตัวตอนเห็นข่าวนี่แหละค่ะว่าเกือบทำให้คนตายแล้ว
เขาเลยรีบโทรบอกบริษัทเลยแล้วก็โทรประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ขอรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ที่ซอยบางปลายี่สิบสี่ครับ แล้วที่นี่มาผมก็เลยเอะใจทำไมไม่มีเหล็กเหล็กหล่นอีกแล้วผมก็บอกแค่นี้ และอีก ตอนเช้ามาเมื่อวานนี้ เห็นก็บอกว่าออกโทรทัศน์ผมก็เลยไม่มีโทรทัศน์ เมื่อเช้านี้เพื่อนเอา ยูทูบ มาให้ดูเขาบอกว่าเอ้ยรถเหมือนรถบริษัทเรานี่ เขาก็เลยมาถามว่าไอ้เหล็กหล่นหรือเปล่าผมก็ว่าใช่เอางานเข้า
แล้วเขาบอกถ้าผมรู้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ผมก็บอกเฮียเขาไปเมื่อวานนี้แล้วมาเคลียร์ ก็เห็นพี่เขาบอกว่าอยากให้ เจ้าของรถมารับผิดชอบ ผมก็เลยบอก เจ้านายบอกว่า เอา ยูทูบ ให้ดูเมื่อเช้านี้เมื่อกี้เนี้ย ก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเราต้องไปเคลียร์กับเขาไปคุยกับเขาเพราะว่าเราต้องรับผิดชอบทุกอย่าง ยังไงก็ต้อง ผมก็ขอโทษที่ อุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้ด้วยนะครับ
นายศรีประไทยคนนี้ก็ยังบอกกับคุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเราด้วยนะคะว่า
ตลอดห้าปีที่เขาทำงานขับรถส่งของมาเขาไม่เคยมีประวัติเรื่องอุบัติเหตุเลยนะ
แล้วเขาก็บอกด้วยว่าเขาไม่เคยคิดหนีก็ไม่รู้หรอกว่าจะหนีไปไหนถึง
หนีก็โดนจับอยู่ดีไม่รู้จะหนีทำไมค่ะยืนยันว่าถ้าวันนั้นเขารู้ว่าแผ่นเหล็กมันหลุดไป
ทำให้รถกระบะที่ตามมาได้รับความเสียหายเนี่ยเขาจอดแน่แต่เขาไม่รู้จริง
ส่วนทางบริษัทเจ้าของรถบรรทุกก็บอกนะคะว่าแผ่นเหล็กนี้เนี่ยมันจะถูกเสียบไว้ด้านซ้ายขวาของรถ
เอาไว้ช่วยรับน้ำหนักไม่ให้บานพับรอบตัวรถมันบานออกค่ะคือเหมือนเหมือนกันเอาไว้ไม่ให้ไอ้ขอบด้านนอกสีขาวๆเนี่ยมันบานออกมาจากน้ำหนักที่ถูกบรรทุกไว้
ทีนี้ถ้าบรรทุกของเข้าไปเนี่ยนะคะแผ่นเหล็กกับรูที่เสียบเนี่ย
มันจะมีขนาดพอดีแล้วก็ไม่หลวมแต่ถ้าไม่ได้บรรทุกของอะค่ะ

พอไม่ได้บรรทุกของปุ๊บมันจะหลวมลงนิดนึงค่ะ
ก็เลยน่าจะเป็นสาเหตุที่แผ่นเหล็กอันนี้มันหลุดกระเด็นมา
ถ้าเจอเส้นทางที่เป็นคลื่นและถนนที่ไม่ค่อยดีถ้าดูตามคลิปเนี่ยมันมีลูกระนาด
จะกระเด้งนิด กระเด้งแรงจังหวะก่อนที่แผ่นเหล็กจะกระเด็นมาเนี่ย
มันกระเด้งตึ้งหนึ่งก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะนั้นนะคะ
ซึ่งพอมันเกิดเรื่องนี้แล้วเนี่ยทางบริษัทเจ้าของรถบรรทุกบอกว่า
เดี๋ยวจะหามาตรการเลยป้องกันไม่ให้แผ่นเหล็กแบบนี้หลุดออกมาอีก
ก็กะว่าจะมีการเชื่อมแผ่นเหล็กติดกับโซ่ไว้เลย
เผื่อว่าถ้ามันกระเด็นก็ยังมีโซ่รั้งเอาไว้อยู่
ฝั่งของนายอานนท์เทียมกลางเจ้าของรถกระบะผู้เสียหายก็บอกว่า
เขาพอใจกับการชี้แจงแล้วก็การเจรจานะคะและไม่ได้ติดใจใด
ก็เข้าใจลักษณะงานเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกัน
ขับรถส่งของเหมือนกันก็พอรู้แหละ
ดีใจนะที่คนขับรถบรรทุกออกมาแสดงความรับผิดชอบแบบนี้
ส่วนกรณีเรื่องค่าเสียหายต่างที่เกิดขึ้น
ก็ให้เป็นไปตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่แล้วก็บริษัทประกัน

นี่แหละค่ะทุกครั้งเวลาใช้รถใช้ถนนต้องตรวจสอบสามอย่างนะ
ความพร้อมของคนขับความพร้อมของตัวรถแล้วก็ตรวจสอบเส้นทาง
ถ้ารถของคุณมันมีอะไรที่สุ่มเสี่ยงจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ว่าเกิดปัญหากับเพื่อนร่วมทางมันไม่ได้ต้องดูแลให้ดี
ก่อนนำรถออกมานะคะ